ดูอุบัติเหตุหน่อยค่ะคือเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม

แล้วไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับรถบรรทุกแป้งมัน
ปราจีนบุรีสภาพใครที่ไปเห็นไฟตรงนี้
ไฟมันลุกพลึบแล้วก็ไหม้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วเห็นไหมขาวตรงนั้นน่ะมันเป็นแป้งมัน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไฟไหม้แรงมากนะคะ
ตรงทางลงเขาสารปู่โทนที่หมู่แปด
พื้นที่ตำบลบุพรามที่อำเภอนาดี

มันมีเกี่ยวกับเรื่องของระบบเบรกด้วย
ใช่แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่นะดับเพลิงจากอบต.
ก็ไปจุดที่เกิดเหตุไปเจอรถคันนี้
เป็นรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อค่ะคุณผู้ชมแป้งมันเนี่ยเต็มคันรถไปหมดเลย
โดนไฟไหม้แบบแรงเลยนะอยู่กลางถนนแบบนี้
เจ้าหน้าที่เขาต้องฉีดน้ำดับเพลิงฉีดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ย
ไฟก็ไหม้รถไหม้แป้งมันเสียหายทั้งหมดเลยค่ะ

คนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อคันนี้อายุสามสิบสี่ปีคือนายลิขิตค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าผมขับรถบรรทุกแป้งมันมาจากโคราช
จะเอาไปส่งที่แหลมชะบังชนบุรี
ตอนนั้นผมขับรถลงมาเขาโทนนะ
แต่ว่ารถผมเหยียบเบรกแล้วนะเหยียบไม่อยู่จริง
เบรกจน จนเบรก ไหม้ มีอาการเป็นไงบ้างพี่รถอ่าฮะ

เราก็ถามพี่นะพี่ไฟไหม้ตรงไหนก่อน
บอกโหฝั่งนี้แหละฝั่งคนขับเนี่ย
ไหม้ล้อหลังขวาหลังจากนั้นมันลามทันทีเลยคุณ
ใช่คุณคิดดูสิตอนที่พยายามเหยียบเบรก

ไฟมันติดขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นลาม
ไหม้แป้งแป้งที่เป็นสีขาวเห็นไหม
มันมีแต่เป็นเขม่าเทาดำแบบนี้
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการจราจรเลยคุณผู้ชมเอ๋ย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเคลียร์พื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นการด่วน

เพราะพอรถใหญ่แบบนี้มันมาขวางถนนไปไหนไม่ได้เลยนะ
เวลาขับรถขึ้นเขาลงเขาแบบนี้มันต้องเช็คเรื่องของระบบเบรกนะคุณนะ
เหยียบแล้วลมเบรกไม่ทำงานอะไรแบบนี้นะครับ